อ้วนอันจอยก็หอยเนาะเชอรี่กิบกี่กิบกี่เชอรี่เชอรี่กิบกี่ หาหอย สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสอง ท่านครับ คุณอรัชพรคุณทัศนัยครับว่าไผ ครับ

กี้เนี่ยเป็นหอยชนิดหนึ่งเชอรี่ก็เป็นหอยชนิดหนึ่ง
จิ๊กกี้จะเป็นแบนยาวแล้วก็หอยเชอรี่เป็นหอย

หอยกิ๊บกี้มันจะอยู่แถวทุ่งนาอีสานหรือว่าท้องทุ่งนาทั่วไปเป็นน้ำจืดนะครับ

ไม่ใช่หอยหลอดหอยหลอดเป็นน้ำทะเลนะครับ
เพราะนี่คือเราหาเรื่องอะไรที่แบบน่ารัก
น่ารักเพราะนี่คือสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ แม่

เมื่อสักครู่พูดเรื่องหอยไปแล้วนะครับต่อไปนี้พูดเรื่องความน่ารักน่ารัก
สีน่ารักไปหน่อยครับ จะเป็นอะไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
จะมาสีอะไรฉันนี่แมวนะไม่ใช่แมวปลอม
ยังจะสีต่ออีกสีเข้าไปเขาเจ็บนะรู้ไหม มี

เราอยู่ของเราอย่าคิดมากเรามีหน้าที่ห่าวห่อไปห้ามปะทะสามรุมหนึ่งย่อมทำได้อยู่แล้ว แต่เราไม่อยากออกไปเฉยๆแหมจะให้ฉันออกไปได้นะไม่รอดแน่ๆ
เครื่องจักรอุตสาหกรรมที่ทันสมัย เร็วแกร่งกว่าแรงคน ทำงานได้ปริมาณเยอะๆ จะทำโซ่ก็ง่าย ทำแม่พิมพ์ทำที่เย็บผ้า
แม้กระทั่งปอกผลส้มโลกพัฒนาไปไกลจริงๆ
สายเปย์แค่สิบบาทยี่สิบบาทถอยไปที่ประเทศอินเดียเขาเปย์กันแบบนี้
โดยเงินสดสาวก็เต้นไปคนเก็บเงินก็เก็บไปแม่เงินนะพี่ไม่ใช่ของเล่น
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป